ทีนี้อีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องบอกว่ามาแรงแซงทุกโค้งไปแล้วนะคะ
ระยองวันเดียวเนี่ยยอดพุ่งพลวดเลย
วันนี้ระยองเจอผู้ป่วยเพิ่มอีกห้าสิบหกรายนะคะ
แล้วมันกลายเป็นประเด็นร้อนแรงตรงที่ว่า
คนที่ติดคนแรกเขาบอกว่าเขาติดมาจากบ่อน
กลายเป็นขุดประเด็นเพิ่มอีกว่าตกลงระยองมีบ่อนใช่ไหม

เรื่องนี้ผู้การระยองก็ออกมาบอกว่าไม่มี

ระยองเจอผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกวันนี้ ห้าสิบหก ราย
รวมตอนนี้คือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดรายแล้วนะคะ
ตอนนี้เนี่ยจังหวัดระยองเขามีการตั้งจุดตรวจหาโควิด สิบเก้า ที่ตลาดนัดเนินอุไร
จะให้บริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นทุกวัน

ใครที่อยากจะไปตรวจนะคะฟังดี
สิ่งที่คุณต้องเตรียมไปนะคะคือ
บัตรประชาชนถ้าคุณเป็นคนต่างด้าวคุณต้องเตรียมบัตรประจำตัวต่างด้าว
ถ้าคุณเป็นชาวต่างชาติคุณต้องเตรียมพาสปอร์ตเตรียมไปให้พร้อม
แล้วคุณก็ไปตรวจได้เลยพอตรวจแล้วเนี่ยภายในสี่สิบแปดชั่วโมงหรือว่าสองวัน
ถ้าพบเชื้อเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะโทรไปแจ้งเรื่องการเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
อะมาดูประเด็นดราม่าเรื่องใหญ่กันหน่อยเรื่องบ่อนการพนันที่ระยองเพราะอย่างที่บอกว่า
ต้นต่อการแพร่โควิด สิบเก้า ในระยองเนี่ยมันมาจากที่เขาไปเล่นกันในบ่อนแล้วก็ติดกันอยู่ในบ่อนนี่แหละ
เรื่องนี้นะคะพอเราไปถามอันนี้คือความให้สัมภาษณ์เมื่อประมาณ สองวันก่อน
พลตำรวจตรีประพัฒน์เดชเกตพันธ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองเนี่ยออกมายืนยันกับสื่อมวลชนเลยบอกว่า
ระยองไม่มีบ่อนการพนันอย่างแน่นอน ฟังเสียงท่านยืนยันก่อนนะคะ
ไม่มีครับไม่มีดูไปเช็คได้เลยครับมีแจ้งมาที่ผมเลยครับไม่มีครับไม่มีคืออันนี้มันไม่มีมาตั้งนานแล้วล่ะ
ตอนนี้ไอ้ที่มันอาจจะมีลักลอบแต่เราก็ ใช้กดดันอยู่แล้วผมก็เนี่ยยิ่งภูมิกับย้ายมาใหม่
ก็คือพยายามสแกนให้หมด ก็ส่วนใหญ่ชาวบ้านนะครับบางทีเขาเวลาเขาเขาจับกลุ่มกันทีมครั้งมันก็แอบเล่นกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้

ก็เหมือนกับที่ผู้การบอกผู้บังคับการบอกนั่นแหละ

แต่ว่าสถานที่โอโถงใหญ่โตแบบนี้นะ
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปดูคุณผู้ชมลองดูสภาพเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังตามภาพนี่แหละ
คืออาคารแห่งนี้อยู่ใกล้กับบขศจังหวัดระยองแห่งที่หนึ่งนะคะ
เป็นอาคารปูนชั้นเดียวประตูเข้าออกได้สองทาง
โดยรอบเป็นพื้นที่รับฝากรถยนต์
ในอาคารอย่างที่เห็นค่ะเป็นห้องโถงใหญ่กว้างเลย
แล้วก็ติดหลอดไฟเยอะมากเนี่ย

อันนี้คือมันเป็นหลักการอะไรยังไงสถาปัตยกรรมแบบไหนหรือเปล่า

หลอดไฟเยอะมากมีเครื่องปรับอากาศถึงสี่เครื่อง
และมีห้องย่อยที่เชื่อมต่อกับห้องโถงใหญ่อีกสามห้อง
นี่เราบรรยายสภาพห้องให้คุณผู้ชมฟังเฉย

พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกเลยว่าแบบนี้ต้องย้าย

พลตำรวจตรีประพัฒน์เดชเกรดพันธ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง
ย้ายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และให้ขาดจากตำแหน่งเดิมเลยนะคะ
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนพูดกันเยอะว่า
โอ๊ยเอาจริงคุณตำรวจหลอกใครหรือเปล่า
เขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเขาติดแฮชแท็กกันเลย
บ่อนระยองเนี่ยใครบ้างไม่รู้
มันมีจริงอันนี้คือที่เขาวิภาควิจารณ์กันในโลกออนไลน์
จนมันเกิดเป็นกระแสเป็นดราม่านะคะ
ก็อย่างนี้แหละบ่อนน่ะมีแต่พอตำรวจลงพื้นที่
ก็บอกว่าไม่มีเป็นแค่โกดังเก็บสินค้า
คนเขาก็เลยเหมือนกับออกมาตำหนิกันเยอะ

ก่อนที่จะตรวจสอบหรือตรวจสอบแล้วหรือเพื่อทานกระแส
ในเรื่องของการต่อต้านนี้ก็เลยมีการสั่งย้ายผู้บังคับการนะคะ
เราก็ไปสอบถามกับพลตำรวจตรีประพัทธเดชว่าท่าน
เห็นคำสั่งหรือยัง ท่านบอกว่ายังไม่เห็นคำสั่งนะ
แต่ก็ต้องปฏิบัติตามผู้บังคับบัญชาสั่งนั่นแหละ
ในชีวิตราชการเนี่ยรับราชการมายังไม่เคยถูกย้ายแบบนี้เลย

เพราะว่าท่านก็พยายามทำงานเต็มที่เพื่อบ้านเมืองระยอง
เรื่องการแก้ไขการจราจรและปรับรามอาทยากรรม
กำลังจะตั้งศูนย์เสร็จเรียบร้อยเปิดเดือนหน้าอยู่แล้ว
เป็นศูนย์อัจฉริยะแห่งเดียวในประเทศไทยด้วย

เหมือนโดนซึนามิถาโถมกระหน่ำเข้ามาแล้วก็โดนสั่งย้ายนะคะ

เชื่อว่าเดี๋ยวท่านผอบตรคงจะต้องมีการตรวจสอบขยายผล
เรื่องนี้ปล่อยไม่ได้นะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยบ่อนมีจริงหรือเปล่า
เพราะว่าถ้านโยบายของรัฐบาลคือต้องปราบบ่อนให้สิ้นซากใช่ไหม

ก็ต้องลองดูแล้วค่ะว่ามันมีจริงหรือเปล่า
แล้วมันอยู่ไหมแล้วมันจะสามารถปราบได้หรือเปล่า

เพราะว่าท่านก็บอกแล้วว่าถ้ามีตำรวจคนไหนมีเอี่ยวเนี่ยนะ
พบตรบอกว่าไม่เอาไว้นะ
แล้วก็จะต้องดูด้วยว่าท่านผู้กำกับระยองเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องคืนความยุติธรรมให้ท่านด้วย